ทีมชาติไทยประเดิมสนามได้อย่างสวยหรูนะครับ
เอาชนะญี่ปุ่นไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับ
ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในชุดสีดำพบกับทีมชาติญี่ปุ่น
ส่งมาแข่งขันในครั้งนี้เป็นรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับ
ครึ่งแรกโอกาสของไทยก็พอมีครับแต่ว่ายังคลำเป้าไม่เจอนะครับ
ยิงนกตกปลาออกไปซะส่วนใหญ่จังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งได้ยิงไกลแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับ
เล่นไปเล่นมาเข้าสู่ครึ่งหลังนาทีที่สี่สิบเก้าครับ
ทีมชาติไทยเล่นลูกเตะมุมสั้นนะครับแล้วก็เปิดเข้ากลางไป
ผู้สาประตูของญี่ปุ่นนะครับออกมาตัดจังหวะนี้พลาดครับ
แล้วก็บอลไปเข้าทางสลิงคานพรมสุภะยิงง่ายเข้าไปครับ
ไทยนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จังหวะนี้สลิงคานี่เป็นกองหลังเติมขึ้นมาช่วยยิงเลยนะครับ
ญี่ปุ่นตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
นาทีที่ หกสิบสี่ ครับ พิชาอุทราวางบอลยาวให้กับชัยวัฒน์บูราณตัวสำรองที่ลงมาลูกนี้
แตะหนึ่งทีแล้วก็ยิงผ่านตัวผู้สาประตูของญี่ปุ่นเข้าไป
ช่วยให้ไทยนั้นออกนำญี่ปุ่นอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้
ทำให้ไทยชนะญี่ปุ่นเก็บสามแต้มประเดิมสนามได้อย่างสวยงามครับ
พอใจกับลูกทีมนะครับที่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้แม้ว่าในช่วงท้ายเกมจะรวนไปบ้าง
ก็แสดงให้เห็นว่าเราต้องฟิตสมบูรณ์กว่านี้
ซึ่งทวนาเมนต์นี้นะครับต้องดูไปเรื่อยว่าจะต้องปรับตรงไหนบ้าง
ในเกมการขันครั้งนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็ได้สังเกตเห็นทีมสเกาต์ของทีมชาติญี่ปุ่น
นั่นเองนะครับที่มาศึกษาการเล่นของทีมชาติไทยชุดนี้
โค้ดโย่งวรวุฒิศรีมะคะผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของโซรันเนี่ย
ก็ไม่กังวลว่าคู่แข่งนั้นจะจับทางได้
เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ลงสนาม

และในเกมต่อไปก็จะมีโอกาสอีกหลายคน
ได้โอกาสลงสนามเพื่อหาจุดที่ลงตัวของทีมครับ
ส่วนทางด้านสริงคารพรมสุภะเปิดใจถึงการทำประตูในเกมนี้ว่า
ถือว่าเป็นประตูแรกในนามทีมชาติ
ตัวเองก็รู้สึกดีใจมากและหวังว่าจะพัฒนาการเล่นต่อไปครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะฟุตบอลบอกแล้วเป็นวันๆครั้งหน้าเราอาจจะเล่นอีกระบบไปแล้วนะครับแต่วันนี้เราก็อย่างน้อยก็ เล่นให้มันก็เรียกว่าโดนใจแฟนก่อนแล้วที่มันคือเราเราก็เพิ่งลองระบบเราวันนี้ด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเล่นวันนี้เอง ครับก็ก็ดีใจครับที่สามารถทำประตูแรกในนามของทีมชาติได้ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่เพื่อนทุกคนครับที่ช่วยกันในวันนี้ครับ
ในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาเก็บ สาม แต้มในนัดแรกได้แบบนี้โอ
ที่จะเข้าชิงก็สูงแล้วครับสำหรับไทยในการแข่งขันรายการนี้ครับ